ที่ทราบกันคุณผู้ชมว่านักโทษชายทักษิณเนี่ย
ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ ครับ
จากโทษจำคุกแปดปีก็เหลือหนึ่งปี อ่า
แต่ว่าไปถามอาจารย์วิษณุเครืองามครับ
อดีตรองนายกท่านก็บอกนะว่า นักโทษชายทักษิณเนี่ย
ยังมีสิทธิได้รับพระราชทานอภัยโทษได้อีกนะ อ๋อ

คืออาจารย์วิศนุเขาบอกว่า นักโทษชายทักษิณเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นนักโทษที่ถูกจำคุกหนึ่งปี
ซึ่งโทษจำคุกหนึ่งปีถ้าคนอื่นได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไร
นายทักษิณก็จะได้รับสิทธิเช่นนั้น
รวมถึงการได้รับพระราชทานอภัยโทษได้อีก

รวมถึงการได้รับการลดหย่อนโทษ
เมื่อถึงเวลาลดหย่อนทั่วประเทศ
เมื่อวานนี้ที่เรารายงานไปใช่ไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่า
นักโทษชายทักษิณไม่สามารถจะยื่นขอได้แล้ว
แต่ว่าเมื่อถึงว่าโอกาสสำคัญเนี่ย
ยังมีโอกาสได้รับพระราชทานอภัยโทษอีก
ก็เหมือนกับสิทธิที่นักโทษคนอื่นจะได้รับครับ
แต่ว่านายทักษิณจะได้ลดหรือไม่นั้นเนี่ย

ก็เป็นเรื่องของพระราชอำนาจครับ ค่ะ
ยังบอกต่ออีกว่าขั้นตอนหลังจากนี้
จะดำเนินการตามปกติเหมือนกับนักโทษทั่วไปก็คือ
เมื่อนักโทษชายทักษิณหายป่วยแล้วก็จะกลับเข้าเรือนจำ
แต่ถ้าอาการป่วยไม่ดีขึ้นก็ต้องรักษาตัวต่อไปครับ
มีรายงานว่ามันยังมีช่องทางการพักโทษ
ที่จะทำให้นายทักษิณไม่ต้องรับโทษในเรือนจำได้อีก
ซึ่งตามกฎหมายระบุว่า

จะต้องเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสาม
กรณีของนักโทษชายทักษิณคือ สี่ เดือน
เท่ากับโอกาสที่จะ อยู่ในคุกสูงสุด
อาจจะอยู่ที่ แปด เดือนเท่านั้นไม่ใช่ หนึ่ง ปีครับ
หากเข้าเกณฑ์พักการลงโทษแล้ว
ก็จะได้รับการปล่อยตัวภายใต้เงื่อนไขปฏิบัติแปดข้อ
ก็คือต้องพักอาศัยตามที่อยู่ที่แจ้งไว้กับเรือนจำ
แล้วก็ห้ามออกนอกเขตท้องที่ที่อาศัย

ที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็มีบุคคลมีชื่อเสียง
หลายรายได้รับการพักการลงโทษครับ

แต่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการรายงานตัว
ต่อกรมคุมประพฤติถ้าหากถูกเรียกไปนะครับ